แม่เนี่ยนอนอยู่ข้างล่างอะค่ะช่วงตอนนั้นเป็นห้าทุ่มแม่บอกว่าแม่นอนไม่หลับเลย แม่เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงอะเหมือนตองเลย
มายืนตรงมุ้งปลายเท้าแม่ค่ะ พี่ตองค่ะมานั่งทับแม่ แล้วพูดว่าแม่จ๋าหนู
เอาบุญมาฝากแม่หนูขอไปอยู่ในท้องแม่อีกนะ
แล้วแม่ค่ะเหมือนสื่อสารกับพี่ตองว่าไม่ได้แล้วลูก
คือถ้าในชาตินี้ไม่ได้แล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
แม่ไม่มีมดลูกให้ลูกได้มาเกิดแล้ว
แม่บอกว่าเขาอะค่ะเอานิ้วเข้าสดือแม่แล้วก็กด
แม่บอกว่าแม่ปวดมากเลยแล้วเหมือนรู้สึกว่าเลือดแม่ออกทางสดือ
มันเหมือนกึ่งหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นอะพี่แจ๊ค
แม่บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรแต่แม่รู้สึกเสียวสดือมากเลยเตย
แม่เลยลุกไปเข้าห้องน้ำเลือดออกทางช่องคลอดค่ะพี่แจ๊ค

ขอต้อนรับทุกท่านชาวสถานีผีดุ
เข้าสู่เดือนที่ร้อนที่สุด

กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ

ว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืน
ของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป

กับธีมของรายการที่มีชื่อว่า
นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต
เราได้มีการรวบรวมเหล่าบรรดานนักเล่า
ที่มียอดวิวเยอะ

ที่เขาบอกว่ากำลังร้อนแรง
เพื่อให้เข้ากับเดือนเมษายนนี้

และวันนี้นักเล่าท่านแรกที่จะมาพูดคุย

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่า

ฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
หวังว่าเราคงจะได้พบกันครับ

เราไปติดตามเนื้อหารายการของเรา
ในค่ำคืนวันนี้กันได้เลยครับ
และตอนนี้สถานีผีดุของเราครับ

ในธีมที่มีชื่อว่า
นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต
มาเยี่ยมเยี่ยนสถานีของเราครับ

คุณเตยฮะสวัสดีครับ คุณเตยแฝดพี่ เรื่องสร้างชื่อเลย นะครับ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจนล่าสุดตอนนี้
เตยบอกว่าที่บ้านไม่มีช่างแอร์คนไหนกล้าที่จะมาทำแอร์ที่บ้านเลย
เออนะครับเพราะเป็นผลพวงจาก
ที่ว่าพี่ตอง พี่ตองอ๋อนะครับ
ใช่ค่ะ มาพร้อมกับเรื่องที่ผมฟังแล้ว
เฮ้ย นี่คือ
มิติใหม่ของการเล่าเรื่องผีหรือผีหรือเปล่าก็ไม่รู้
โลกมนุษย์คลึกคลื้นกว่าโลกของวิญญาณ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ของใครอะ ของหนูเองค่ะ
ของเตยเองใช่ค่ะเป็นยังไงฮะเรื่องนี้ คือเท้าความก่อนว่า
อย่างที่เราเคยบอกตั้งแต่แฝดพี่อยู่แล้วว่า ก่อนจะวันเกิดหนูเนี่ย
พี่ตองเนี่ยเขาจะแรงอยู่แล้วซึ่งณตอนเนี้ย
เองเขากลับมาอยู่กับครอบครัวเราแล้วเหมือนเดิมปกติ
โดยที่ไม่ได้ไปอยู่กับตู่พ่อที่วัดเชียงรายแล้วอะค่ะ คราวนี้เมื่อ ครับ
ต้นเดือนกลางเดือนมกราก็มี ที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมา
อันนี้คือสดสดร้อนเลยที่ผ่านมาเนี่ยคือ
กลางเดือนมกราเนี่ยมีพ่อเตยแล้วก็แฟนเตยแล้วก็มีรุ่นพี่ของเตย
ชื่อพี่โป๊กับพี่น้องเนี่ยค่ะก็คือเขาก็นั่งกินกันอยู่หน้าบ้าน
ก็คุยกันเรื่องว่าเราจะปั๊มพระถวายให้ตัวพ่อหรืออะไรแบบนี้นะ
พอในขณะที่เราคุยกันอยู่อะค่ะซึ่งตัวแม่เนี่ยไม่ได้ติดต่อเตยมาเลย
ประมาณสองปีกว่าแล้วอืมเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรติดต่อกันมากแล้ว
เพราะพี่ตองไปอยู่กับท่านแล้วคราวนี้ท่านติดต่อมาทางไลน์ค่ะ
ทักมาว่าลูกสบายดีไหมซึ่งมันเป็นสำหรับตัวหนูเอง
มองว่ามันเป็นคำถามที่ต้องมีอะไร ใช่ค่ะ เหมือนมีอะไร
ลูกก็เลยบอกว่าพิมพ์ไปว่าลูกสบายดีค่ะแม่
เขาก็พิมพ์มาว่าลูกตองอยู่กับเตยไหมอืมคราวนี้เราก็เลยบอกเขาว่าอยู่ค่ะ
แม่ไม่รู้เหรอว่าตองมาอยู่กับที่บ้านเราแล้วซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
เขาไม่ทราบเลยเขานั่งสมาธิหรืออะไรเนี่ยคือจะไม่เห็นร่างตองเลย
ก็คือจะเป็นวันนิโรธกรรมอะค่ะอ่าเขาต้องการให้ตองเนี่ยไปบำเพ็ญ
เพื่อสร้างบุญบารมีให้ตัวเขาเอง
เพื่อเขาจะได้เป็นนางฟ้าเขาจะได้หมดกรรมจากที่เขาเคยทำกับแม่
กับน้องอะค่ะ คราวนี้เราก็รับปากกับตัวแม่ว่าได้เดี๋ยวลูกจะบอกพี่ตองให้
จากสนทนาในไลน์กันเสร็จปุ๊บก็เลยคุยกับพ่อตรงนั้นเลยว่า
ตัวแม่ทักมานะบอกแบบนี้แบบนี้เอาไงดี
ในขณะที่สนทนากันอยู่อย่างเงี้ยค่ะพอดีว่าพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
เขานั่งคนนี้เขาไม่เชิงว่าจะมีเซนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแค่รู้สึกใน
ขณะที่เรากำลังพูดเรื่องพี่ตองเนี่ยค่ะเขาเนี่ยมองไปทางอ่าอย่างอย่างหนูเป็นพี่พี่น้องใช่ไหมคะนี่คือประตูบ้าน

จนเราก็เลยสังเกตว่าเขามองอะไร

กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขามองเนี่ยคือเตยเห็น

ก็คือเป็นผู้ชายสองคนกับผู้หญิงหนึ่งคน

ต้องบอกก่อนค่ะว่าสามวิญญาณนั้นคือทางตัวพ่อ
เขาต้องการให้มารับตองกลับไป

ใช่ค่ะแต่คือไอ้ตรงนี้เราก็คือคุยกับพ่ออยู่ไงคะว่า

คราวนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเห็น
เราก็เลยมองเขาถามว่าพี่น้องมองอะไร

เหมือนมีใครไม่รู้กำลังยืนมองพี่อยู่

ซึ่งจะมีวิญญาณผู้ชายค่ะผิวดำ
ใส่ชุดสีขาวเหมือนชุดบวชอะค่ะ
วิญญาณตอนนี้มองตาเขม่งมาทางคนที่ชื่อพี่น้องเลย
ซึ่งเราก็เลยเริ่มเริ่มผิดสังเกตที่ว่าทำไมถึงมองเขาแบบนั้น
มองด้วยถ้าเป็นความรู้สึกเราดีหรือไม่ดี

โกรธเลยจนเราก็เลยสื่อกับตองว่าไปเถอะ
เพราะไม่อยากให้คนในบ้านหรือว่าเพื่อนที่เราเอามานั่ง
ไม่อยากให้เขามามองบ้านเราว่าแบบว่าเป็นอะไรอะ

เพราะอย่างที่เคยบอกว่าพ่อจะบอกตลอดนะคะว่า
คนอื่นเขาไม่คิดว่าเรามีเซนส์หรืออะไรแบบนี้

คราวนี้ก็เลยสื่อสารกับตองกลับกลายเป็นว่าตองเนี่ยโกรธหนูมากขึ้น
เหมือนมองว่าไล่เขาทำไม
เขาอุตส่าห์หนีมาจากที่วัดเพื่อมาอยู่กับเรา
ทำไมไม่สื่อกับพวกผีพวกนั้น
แล้วว่าให้ไล่ไปเราบอกว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะตอง
เราเป็นมนุษย์เราอยู่บนโลกมนุษย์
ทำไมจะต้องให้เรามาสื่ออะไรพวกนี้ด้วย
คราวนี้ค่ะจากที่ลมนิ่งเนี่ยลมมันเริ่มเย็น
แล้วคือบ้านหนูเนี่ยมันอยู่กับทางสามแพ่ง
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มกว่า
หมาทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นห้าตัวค่ะหอนหมดเลย
พร้อมกัน จนคราวนี้พี่น้องเริ่มมีความรู้สึก
หน้าเขาสั่นแล้วก็น้ำตาคลอค่ะ
ผู้ชายอยู่ดีเสียงหัวเราะขึ้นมา
เราพูดว่ามึงหายไปเลยนะตั้งชาตินึง

หนูก็เลยหันหนูก็เลยหันควับไปแล้วหันมาทางพี่น้อง
พี่น้องค่ะน้ำตาคอเหมือนคนจะร้องไห้แล้วคือมือเนี่ย
เขากำอยู่ตรงหน้าขาเนี่ยแต่เขาไม่หันหน้ามาเลย
เหมือนตัวเขาแข็งอะค่ะพี่แจ๊คเขาหันหน้ามองอยู่อย่างนั้น
เราก็เลยพูดไปว่ากลับไปมาทำไม

พอครูไม่กลับเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าคุณรู้จักกับเขาเหรอ
เขาบอกกูรู้จักดีมันหนีมา อืม

ตัวของผีอะค่ะผีวิญญาณที่ที่หนูปะทะไปนั่นแหละ
ที่เขาบอกว่ารู้จักคือรู้จักตัวของพี่น้อง

ใช่ค่ะคราวนี้เราก็เลยบอกว่าคุณเป็นบริวารของตัวพ่อนี่
เขาบอกว่าใช่แต่ต้องหนูต้องบอกก่อนนะคะว่าบริวารของตัวพ่อเนี่ย
เขาเป็นสายพญานาคพี่แจ๊คคือตัวพ่อเนี่ยเขานับถืออ่า
เขาถือศิลป์นะคะในถ้ำก็คือจะเป็นปู่นาคกับย่านาค
คือทางฝั่งเชียงของอะค่ะเขาจะจำสินอยู่อย่างนั้นเจ็ดวัน
มันก็กลายเป็นว่าบริวารที่มารับพี่ตองนั่นน่ะคือพญานาค
เราก็เลยถามเขาว่าแล้วคุณรู้จักเขาดีเหรอ
เขาก็เลยพูดมาคำนึงว่าดีหรือไม่ดีกูรู้แล้วกันว่าปานมันอยู่ข้างหลัง
ซึ่งหนูก็ไม่เคยรู้นะว่าพี่เขามีปานหรือเปล่าจนหนูก็เลยพี่น้องตบโต๊ะค่ะ
เรียกสติให้เขาหันหน้ากลับมาถามพี่น้องเป็นอะไรเขาบอกว่าพี่เหมือนเห็นเป็นผู้ชายยืนมองพี่อยู่เลย
พอเสร็จปุ๊บหนูก็ถามว่าพี่น้องหนูถามอะไรหน่อยสิ พี่น้องหนีมาเกิดเหรอ เขาก็อมยิ้มนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้สิแต่ตอนนี้พี่อยากร้องไห้มากเลยหนูก็เลยหลอกถามเขาว่าพี่น้องมีปานข้างหลังหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่เขามีปานอยู่ข้างหลังตรงแก้มก้น เขาบอกรู้ได้ยังไง ครับ
บอกผู้ชายคนนั้นน่ะบอก นั่นแหละค่ะตั้งแต่นั้นคือหมาก็ยังหอนไม่หยุดนะพี่แจ๊คจนเขาก็เลยพูดว่าเขาเองอะเป็นอะไรก็ไม่รู้กับพญานาคอะ
เขารู้สึกว่าเขาศรัทธาแล้วเขาอยากจะร้องไห้เหมือนเขาแบบอยากจะกลับอยากจะกลับ ไปข้างล่างตลอดเลยจนจนหนูบอกว่าพี่ต้องแยกแยะนะหรือไม่ก็ทำบุญก็ได้
แต่นะตอนนี้มันอาจจะเป็นกงกรรมกงเวียนก็ได้ที่ว่าพี่หนีมาแล้วดันมาเจอเขาแล้วเขาก็เหมือนตามพี่เจอณตอนนี้นะคะ
ตรงนี้ก็คือจบไปของของพี่น้องนะพี่แจ๊คมาปะทะกับพี่สาวหนูอีก คราวนี้พี่สาวหนูเนี่ยต้องการที่จะแฝง เตยเพื่อจะบอกพ่อว่าตัวเนี่ยไม่อยากไปอยากอยู่ที่บ้านไม่อยากจะจำศีลหรือถือศีลอะไรทั้งนั้น จนตัวหนูเองบอกว่าไม่ได้
เราไม่อยากให้พี่โป๊ตกับพี่น้องเนี่ยเขารู้สึกแย่ไปมากกว่านี้เพราะเขากลัวก็ คือพูดตรงๆกับพี่แจ๊คเขากลัวผีเพราะ เขาจะพูดกับหนูตลอดว่าถ้าพี่มามานั่งเล่นบ้านเตยหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่ามีอะไรที่มันแบบไอ้นี่ได้ไหมเพราะว่าพี่ กลัว เราบอกว่าได้จะบอกพี่ตองให้จนอ่าตองเนี่ยค่ะกรี๊ดในหัวหนูเนี่ยตลอืมอืม อ่า อืมอดพี่พี่แจ๊คนับได้ว่าห้านาทีเนี่ยประมาณสิบถึงยี่สิบครั้งจนหูหนู
คือแบบชาไปหมดจนแฟนหนูเนี่ยเขาต้องการที่จะเดินไปหยิบน้ำเหมือนแพ็คน้ำข้างนอกอ่ะค่ะที่มันเป็นแพ็คอย่างเงี้ซึ่งแฟนหนูอ่ะเขาหยิบอีกแพ็คนึงออกมาน้ำมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในแพ็คอ่ะพี่แจ๊คมันแน่นมากยังไม่ได้แกะนะแกะมาขวดนึงค่ะซึ่งต่อให้แกะมาขวดนึงยังไงแล้วแต่ถ้ามันไม่มีคนดึงน้ำขวดนั้นออกมาน้ำในขวดในแก๊กอะค่ะไม่สามารถ
ที่จะกระเด็นออกมาได้ถูกไหมพี่ แต่แฟนหนูดึงน้ำเสร็จปุ๊บ ตองโมโหหนู ตองปัดขวดน้ำ
ซึ่งขวดน้ำในนั้นกระเด็นออกมาเลย จากในแพ็ค คราวนี้พี่โป๊ตกับพี่น้องเห็นตอนนั้นเห็นทุกคนค่ะด้วยตาเนื้อเขาก็เลยน่าเสียแล้วรู้สึกว่าอยากกลับบ้าน จากในแพ็ค เฮ้ย

หนูบอกว่าหนูไม่อยากฝืนแล้วนะ

ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องห่วงที่นี่นะ

กับแม่ยังรักลูกเหมือนเดิม

ไปสร้างบุญให้กับตัวเอง
ในชาติหน้าลูกอยากจะได้เกิดมาเป็นมนุษ
มาเป็นลูกพ่ออีกถ้าเกิดบุญบารมีเรา
มันมันยังหนุนกันอย่างนี้ค่ะ

คือมันเป็นความรู้สึกที่

ในขณะที่พี่ตองเข้ามาเนี่ย
ร้องไห้อย่างเดียวเลยแล้วกัดฟันเสียงดังมาก
ซึ่งถ้าคนปกติไม่สามารถที่จะกัดฟันได้ดังขนาดนั้น

ร้องไห้แบบร้องไห้เหมือนคนใจจะขาด

ไม่ต้องห่วงพ่อกับน้องหรือแม่ที่นี่
เดี๋ยวพ่อจะดูแลครอบครัวเราเอง

เพราะว่าเหมือนกับว่าตองเขาจำ
ในตอนแรกค่ะที่ว่าทางบ้านเราพยายาม
พี่จะหาวิธีทำไงก็ได้ให้เขา

เขาต้องมาอยู่กับเราหรือต้องมารังแก่เราอีก

พ่อเขาก็เลยพยายามอธิบายพูดว่า

คือพ่อคือครั้งนี้พ่อพูด

แล้วคราวนี้แฟนบอกว่า
ตองบอกว่าเขาห่วงที่บ้าน

ทำไมที่บ้านพ่อยังต้องทำงานเหนื่อย

ควักน้ำมาแล้วเขาก็เขียนตรงโต๊ะ

แต่แฟนเราบอกว่าเขาเขียนแล้วเขาเห็น

พ่อเหมือนทำนองพูดเล่นอะพี่แจ๊คคือกึ่งเล่นกึ่งอะไรอย่างนี้เขาบอกว่า

จนพอคุยกันเสร็จปุ๊บ

ทุบหน้าตัวเองเพื่อให้มันได้สติ

ในการที่หนูไม่รู้นะว่า
มันคือการอุปโลกหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าใครได้ได้มาอยู่ตรงจุดเนี้ย

มันมีความทั้งความรู้สึกที่สงสารตัวเราเอง

รวมถึงเราเองถ้าเลือกเกิดได้

ตองเขาไปบำเพ็ญของเขาแล้ว

ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย

พ่อนั่งคุยกับเพื่อนเขาหน้าบ้าน
หนูได้กลิ่นเหมือนจำปาค่ะ

เหมือนมีใครเอาดอกจำปาเนี่ย

แล้วเหมือนมันไปอาบแดดจนมันแบบกลิ่นมันโชย

แล้วด้วยความที่พี่แจ๊คคิดดูนะคะว่าแม่เนี่ยไม่มี
ลูกแต่เลือดแม่ออกเหมือนประจำเดือนเลย

แม่ปวดท้องปวดเหมือนตอนที่

จนพอแม่บอกว่าเตย

แม่เนี่ยนอนอยู่ข้างล่างอะค่ะ

ยืนตรงมุ้งปลายเท้าแม่ค่ะ
แล้วพอเสร็จก่อนที่เลือดแม่จะออกเนี่ย
แม่บอกว่าแม่พยายามบิ้วให้ตัวเองหลับ

หนูเอาบุญมาฝากแม่

หนูขอจะมาเกิดเป็นลูกแม่อีกนะ
แล้วแม่ค่ะเหมือนสื่อสารกับพี่ตองว่า

คือถ้าในชาตินี้ไม่ได้แล้ว

แม่ไม่มีมดลูกให้ลูกได้มาเกิดแล้ว
เพราะว่าตองทำแม่

เขาคิดว่าแม่เนี่ย

ตองทำแม่เหรอตองไม่ทำแม่ไง
แม่บอกว่าเขาเอานิ้วเข้าสดือแม่

แม่บอกว่าแม่ปวดมากเลยแล้วเหมือนรู้สึกว่า

แม่เขาเลยแบบลืมตาพยายามแบบจิกขาตัวเองอะค่ะ

มันเหมือนกึ่งหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นอะพี่แจ๊ค
แม่บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรแต่แม่รู้สึกเสียวสดือมากเลย

แล้วคือแม่หนูเป็นคนที่กลัวพี่ตองอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกใคร
เลยบอกแม่ก็ไม่เป็นไรแม่อาจจะคิดมากเดี๋ยวไปหาหมอ
ไปหาลุงหมอเหมือนเดิมที่เราไปรักษาที่ศาลายาอย่างเงี้ยค่ะ
อีกวันหนึ่งแม่บอกว่ามันไม่ออกมาแล้วอะเตย
เลือดไม่ออกมาแล้วแม่ไม่ไปได้ไหมแม่กลัว
เพราะแม่หนูเขาไม่ค่อยไปหาหมออยู่แล้วค่ะหนูบอกว่างั้นไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดเป็นอีกอะต้องไปนะจนคราวนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ในคืนนั้นตัวตัวเองกำลังพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยปีนี้ดีว่ะ
ไม่มีตองมากวนไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ว่ามันมีเสียงค่ะ
เข้ามาตลอดว่าอะไรที่เป็นของมึงก็คือของกูอืมอืม
คือเตยก็เลยขำกับตัวเองว่าไม่อะ อะไรที่เป็นอะไรของเราอะ
มันไม่ใช่ของคุณเพราะว่ามันอยู่คนละโลกอยู่แล้วค่ะพี่แจ๊ค
จนพอมาคืนนั้นที่เราสื่อสารกับเขาไปอะ นอนหนูจะนอนดึกมากช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่า
คราวนี้ เสียงเป็นเหมือนล่ามโซ่ตรงเท้าเสียงเหมือนที่เราคุ้นเคยมากเลย
นั่นคือเสียงพี่ตองเขาเดินมาเลยค่ะคือเดินเข้ามาในห้องเราเลย
แล้วเราก็เลยบอกเขาว่ามาได้ไงเขาบอกว่าไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกูกันไงอืม
ค่ะหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้ทิ้งไม่มีใครทิ้งขนาดแม่ยังหาว่ากูไปทำร้ายเขาเลย
บอกทำตอนไหน แล้วเขาก็หัวเราะนะพี่แจ๊คคือภาพที่หนูเห็นพี่สาวหนูนะ
ผิวแบบเหลืองขาเนี่ยบวมมากเลยพี่แล้วก็เลือดเนี่ยมันมันเหมือนช้ำเลือดช้ำหนองอะนะ
ครับเพราะว่าโซ่เขาล่ามอะไรอย่างเงี้ยครั้งเนี้ยเลือดเขาเต็มปากเลย
แล้วปากเขาฉีกจนถึงตรงเนี้ยเวลาเขายิ้มแล้วเขาพูดทีอะ
หนูก็เลยถามเขาว่าทำไมมารอบนี้ทำไมมันมันดูแย่มันดูเละจังเลย
ไปทำอะไรมาไหนบอกไปบำเพ็ญบุญมาไงทำไมไปทำอะไรมา
ซึ่งอ่าเขาบอกว่าเคยพูดกับเขาไม่ใช่เหรอว่าเพื่อนมึงอะ
ไม่ว่าจะกี่คนหรือคนรอบข้างที่รักมึงคือเอาง่ายพี่แจ๊ค
คนที่อยู่ข้างๆรอบตัวหนู ไม่ว่าสิ่งของอะไรก็แล้วแต่
เขามองว่ามันต้องเป็นของเขาด้วยอืมแต่หนูอะ
คือพูดกับเขาตลอดว่ามันไม่ได้มันเป็นของเรา
เพื่อนก็คือเพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนคุณอืม
คือเพื่อนหนูกลัวอยู่แล้วไงคะรวมถึงเพื่อนของแฟนด้วยอะไรด้วย
คือเขาไม่สามารถรับตรงนี้ได้ อ่าใช่
เขาบอกเลยว่าเขาไม่เป็นเพื่อนกับผีนะอืม
เขากลัวเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขามาโอเค
ว่ามีเตยแล้วต้องมีตองนะอย่างนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมพี่
แต่คือพี่ตองมันกลับกลายเป็นสาบแช่งอืม
กลายเป็นโมโหหนูเลยบอกว่าเนี่ยตองในการที่ตองสาบแช่งหรือตองโมโหอะ
ร่างตองมันเลยเฟะ มันเลยเน่ามันเลยไม่มีความสวยงามเลย
เท่านั้นนะพี่แจ๊คเขาเดินมาช่วงระยะเนี้ย
เขาก็จะขึ้นคล่อมหนูเขาบอกว่าจะวันเกิดเราแล้วนะ
ไปอยู่ด้วยกันนะ แล้วพี่แจ๊คเชื่อไหมว่าในคืนนั้นนะคะ เฮ้ย
ตั้งแต่นั้นมาสี่คืนหนูนอนหยุดหายใจกระทันหันมาสี่คืนติด
หมายถึงว่าตอนนอน แล้วหยุดหายใจไปเองเหรอ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วหนูก็ ขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ โดยที่หนูหันไปมองแฟนอะ
หนูพยายามจะตบแฟนว่าเธอว่าเราอะเธอได้ยินเสียงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือแฟนหนูหลับไม่นี่เลยจนหนูลุกขึ้นมาพี่แจ๊ค
หนูพูดเลยว่าวันนั้นว่าถ้าอยากออกไปออกไปเลยเหนื่อยเหมือนกัน
ท้อเหมือนกันในการที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เพราะว่ามันยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะ
กับการที่เราต้องมาต่อสู้อะไรพวกนี้ด้วยมันไม่ได้มีความสุขเลย
แล้วหนูก็เลยพูดกับเขาแบบลอยว่าการที่มาเป็นมนุษย์อย่างนี้
จริงมันไม่ได้แฮปปี้นะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันคือการชดใช้กรรม
มันไม่ใช่ว่าจะมีความสุขตลอด คุณอยากอยู่เหรอ คุณอยู่เลย
และในขณะนั้นนะพี่แจ๊ค เสียงเขาผิวปาก
สิวเพราะปิวปักตรงหน้าห้องตรงหน้าห้องอืม
เราก็เลยเปิดประตูไปหนูร้องไห้นะพี่แจ๊ค
ผิวปากทำไมอะหนูถ้าพูดง่ายคือเหมือนคนโรคจิตอะ
เหมือนคนอารมณ์ดี เฮ้ย ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนว่าฉัน happy
ฉัน happy ที่แบบฉันกวนประสาทน้องฉันได้
ฉันอยากเอาน้องฉันไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ว่าหายไปแล้วนะคะสองปี
ในการที่เราเคยคุยเจรจากันแล้วว่าเราทำหุ่นขี้พึ่งให้คุณก็แล้ว
ทำพิธีอะไรให้คุณก็แล้วที่บ้านก็ยอมรับคุณแล้ว
รวมถึงว่าเวลาทุกครั้งที่หนูไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค หนูบอกให้เขา ไปกับหนูตลอดนะ
เราไม่เคยคือเราอยากให้เขาเข้าใจในความรู้สึกว่าเราไม่เคยทิ้งเขาอะอืม
เพราะในเมื่อคุณเคยขอเราตลอดว่าอย่าทิ้งเขาเราก็ไม่เคยทิ้งนะ
จนพอหนูเปิดประตูไปเขานั่งกอดเข่าอืม
กอดเข่าค่ะขาเขาเนี่ยยาวแบบชันเข่าปิดตรงนี้เลยนะคะเราเห็นแต่ตา
แววตาเขาพี่แจ๊คเหมือนคนแบบสะใจอะไรสักอย่างที่แบบ
ทำให้ทำให้ตัวถึงแม่เองก็รู้สึกไม่ดีก่อนหน้า นี้ที่ว่าเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าเขาเอานิ้วไปอะไรสะดือเขาอะ อืม อืม
รวมกับตัวหนูด้วยหนูเลยมองหน้าเขานั่งยองเหมือนกันเอาไปเลยหนูบอกเอาไปเลย
ร่างนี้ยกให้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยอะไรเหนื่อยที่เราไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่กับเรา
หรือรอบตัวเราอะเขาจะยอมรับตรงนี้ได้หรือเปล่ามันเหมือนกับว่าหนูต้องหนูต้องใช้ตัวตนตัวเองเหมือนสองบุคลิกกับพี่แจ๊ค
โดยที่ว่าพอเราได้เข้าบ้านเหมือนอยู่กับวิญญาณมากกว่าใช้ชีวิตปกติ
คือเลยบอกว่ามันไม่ไหวแล้วตองคือเตยเหนื่อยด้วยทุกวันนี้เตยก็ท้อด้วย
ใช่ทุกครั้งที่เตยท้อเตยอะไรเตยไม่มีพี่ไม่มีน้องเตยไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้เตยคุยกับตอง อื
เตยเรียกตองก็จริง แต่ตองทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเตยไม่อยู่พ่อแม่อยู่ยังไงอะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติเตยไม่อยู่แต่ตองมาอยู่แทนเตยอย่างเงี้ยเตยโอเคนะทำได้ปะล่ะ
คราวนี้เขาบอกหนูว่าทำไมถึงไม่อยากอยู่บอกแล้วไงว่าจะอยู่ด้วย
หนูก็บอกเอาก็ให้อยู่ด้วยไงเขาก็เลยพูดกับหนูตลอดเลยพี่แจ๊คว่า
และต่อไปเนี้ยนับตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่เออวันที่ยี่สิบแปดกุมภาเนี่ยค่ะว่า
ต่อไปเนี้ยเขาจะอยู่กับหนูไปตลอดเขาจะไปต่อเมื่อหนูสิ้นลม
จะไม่มีการที่แบบว่าให้เขาไปอยู่ที่วัดหรือไปที่ไหนอีก
จนพอมาหนูเลยพูดบอกว่า ไม่ได้นะตองคือคือเตยต้องใช้ชีวิตในการทำงาน
มีสังคมอะไรหลายอย่าง พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าเขาอะ คลานเข้ามาหาหนูนะ
แล้วเขาจะจกตาหนูซึ่งหนูอะหนูบอกเขาเลยว่ากล้าทำน้องตัวเองเหรอ
คราวนี้เขาเลยบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
ซึ่งคำนี้พี่แจ๊คหนูรู้เลยว่าเขาจะไปทำแม่
คือพี่ตองค่ะบอกเลยว่าเขาเกินคำว่าบาปบุญไปแล้วอะ
คือมองว่าอะไรก็ได้ที่มันตอบสนองเขา
แม่เป็นบุพการีเหรอไม่สนเพราะว่าเขาเคยพูดว่าแม่ไม่เคยทำให้เขาได้เกิดได้
ขนาดเขาฆ่าน้องไปห้าชีวิตแม่ยังไม่สามารถทำให้เขาเกิดได้เลย
มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะมันไม่เหมือนมันมันแบบยังไงอะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือแบบ กูทำไงก็ได้อะให้กูให้ให้ให้เขาอยู่กับอยู่กับเราให้ได้อะ
หนูบอกว่าถ้าอยากอยู่อยู่เลยอนุญาตแต่ขออย่างเดียวอย่าทำให้แม่รู้สึกว่าเจ็บป่วยกันในร่างกาย
มันบาปนะตอง รวมถึงถ้าตัวเราเองเนี่ยถ้าเกิดเราจะไปด้วยกันเนี่ยก็คือไปเลย
ทุกวันนี้ค่ะพี่แจ๊คเขาเลยพูดกอกหูหนูมาว่า พี่ชอบ พี่ว่าโลกมนุษย์มันคึกคืนกว่าโลกวิญญาณเสียอีก
แล้วเขาก็หัวเราะเสียงดังเสียงดังเลยนะพี่แจ๊คในคืนนั้นอะคืนนั้นเจรจากันหนูมาดูโทรศัพท์เวลาอีกทีนึงคือตีสองกว่า
หนูนั่งมองแฟนหนูรับหนูร้องไห้นะพี่แจ๊คหนูมองว่าคนที่อยู่ข้างเราเขาจะรับสภาพอย่างนี้ได้นานแค่ไหนทั้ง
ทั้งที่เราเองเนี่ยเราเป็นคนที่เห็นและสื่อแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย เขาจะว่าเราประสาทหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
พอนับวันมันยิ่งหนักรวมถึง ที่ว่ามีทางทางพี่วี่อะค่ะติดต่อมา
แต่คือก่อนหน้านี้ค่ะเขาพูดมากับหนูว่ากูไปถ้ามึงไปกูไปด้วย
แล้วหนูก็ถามว่าจะไปยังไงถ้าเกิดไปไปอย่างสงบนะมาด้วยกันอย่างสงบอย่าให้มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้
จน อ่า ทางเนี้ยค่ะ confirm มาอะไรมา เขาก็พูดมาอีกว่า กูขอ กูขอ กูขอพูดเอง ในเรื่องกู อืม อื
ถ้าเกิดมึงทำให้กูมีตัวตนกูก็จะทำให้มึงมีตัวตนใครที่อยู่ข้างมึงกูก็จะอยู่ด้วย
คือคำพูดนี้ค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาสื่อยังไงแต่สำหรับตัวหนูอะหนูรู้สึกว่า
ถ้าคุณอยู่แล้วคุณไปรังแก่เขามันไม่โอเคแต่ถ้าคุณอยู่แล้วคุณทำให้เขาดีขึ้น
หรือตัวคุณเองรู้สึกว่ามันไม่เหงา มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเค เพราะว่า
หนูพยายามเข้าใจความหมายที่เขาสื่อว่าเขาเหงา
เขาอยากเกิดมาอยู่แล้วพี่แจ๊คแล้วคือเขาบอกว่าโลกโลกวิญญาณเนี่ย
ดูสิเนี่ยเขาให้ดูเท้าอย่างนี้ดูสิ มันเจ็บปวดมากเลยอะ มันทรมานมากเลย อืม
อยากใส่ชุดสวยๆอยากทาปากอยากคือเราเข้าใจตรงนั้นนะคะ
ณเวลาที่ใช้ชีวิตมาทุกวันนี้พี่แจ๊คมันกลับกลายเป็นว่ามันกลับมาลูปเดิม
เหมือนที่หนูเคยเป็นก่อนหน้านี้ก็คือ ในร่างเดียว แต่มีสองหัวใจเหมือนเดิม
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับทั้งหมดเลยอะ
ในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับเดี๋ยวเราเท้าความกลับไปนิดเดียว
เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เคยฟังที่คุณเตยเล่าเรื่องแฝดพี่
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณแม่ของคุณเตยท้องครั้งแรก

ปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้

หลังจากนั้นก็จะมีคนที่สอง

แต่ละคนมีโทษนะฮะมีอันเป็นไปหมดเลย
แล้วก็วันหนึ่งได้รับการติดต่อจากบางสิ่งบางอย่าง
ที่ครอบครัวนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกคนแรกคือคุณตอง
ว่าเขาประกาศตัวเลยครับว่าเขาเป็นคนทำเอง
กับสิ่งที่คุณแม่ต้องเสียไป
เพราะเหมือนกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้สนใจท้องแรก

โหเฮ้ย ดูดูมันเป็นเหมือนเป็นการสร้าง สร้างบ่วงกรรมบ่วงบาปยังไงก็ไม่รู้
ทางบ้านของคุณเตยก็เลยมีการแก้ไขเรื่องนี้
รับดวงวิญญาณนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะฮะ
รับดวงวิญญาณนี้เข้ามาเป็นสมาชิกในบ้าน
โดยตั้งให้เป็นดวงวิญญาณและมีตัวแทนร่างนั้น
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหุ่นขึ้นมา
หรือว่ามีการยอมรับดวงวิญญาณนี้
ทั้งหมดในบ้านเนี่ยสามารถที่จะสื่อถึงตัวของ
เรียกว่าเป็นพี่สาวของคุณเตยก็ได้ใช่ค่ะ
ผมฟังนะวันนั้นพอเหตุการณ์มันผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ผมรู้สึกว่าตัวของที่เป็นท้องแรกแล้ววันนั้น
ดูเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วว่าโอเค
การที่ได้รับยอมรับจากครอบครัวนี้
สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความอบอุ่น
ความสบายใจทั้งตัวของครอบครัวและ
ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของวิญญาณ
ไปไปมามากลายเป็นว่ามันกลับแย่ลงอะ

มันกลับแย่ลงในตอนที่เหมือนมีการจะให้ตัวของพี่ตอง
เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไปสู่ในพบภูมิที่ดี

แต่ดูเหมือนว่าตัวของพี่ตองเขาจะไม่แฮปปี้
หนูว่าเขากลัวคิดว่าทางเราเนี่ย

เหมือนเหมือนเราต้องการให้เขาแบบนั้นเพื่อ
เราหวังดีไงว่าให้เขาทำแบบนั้นมันจะได้หลุดพ้น

เขาต้องการอย่างนี้อยู่อย่างนี้
จริงแล้วถ้าเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวลักษณะแบบนี้มา
ว่าการที่ดวงวิญญาณสักดวงหนึ่งก็แล้วกัน

จะต้องวนเวียนอยู่ในโลกแสนสกปรกของเราใบนี้
เขาจะต้องใช้พลังงานมากมายมหาศาลมาก
และสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องดูดซึมซับพลังงาน
ก็คือพลังงานจากตัวของเราเนี่ย
ซึ่งครอบครัวของคุณเตยเขาโอเคไง
เขาโอเคในการที่จะยินยอมให้ดวงวิญญาณดวงนี้
มามาอยู่ในบ้านมาเป็นสมาชิกในบ้าน
แล้วจะแก้ไขยังไงเรื่องนี้หรือปล่อย
ตอนนี้ ไม่ไม่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ทางบ้านคือตัวของพ่อเองคือ
เขาไม่สามารถที่จะคิดอะไรออกได้แล้วพี่แจ๊คคือ

เราช่วยแล้วเราคิดแล้วเราหาวิธีกัน
มันไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะพี่แจ๊คมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยว่าจะต้องทำยังไงให้ทุกอย่างมันสงบ
เหนื่อยที่จะต้องทำยังไงให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
โดยที่พ่อแม่ลูกลูกสองคนเท่านั้น
ไม่มีลูกอื่นที่เคยอะไรแล้วแต่

ณปัจจุบันเนี่ยทั้งวันนี้

ถ้าเกิดไปให้พี่ตองไปด้วยนะ

เพราะว่าคือมันตอนนี้เรายังคิดอะไรไม่ออกเลยพี่แจ๊คว่ามันจะแก้ยังไง
มันสุดทางแล้วมันมีทางเดียวคือยอมรับ

หรือว่าอย่างที่เขาอาจจะพูดกับหนูก็ได้ว่า
เขาจะไปต่อเมื่อที่หนูสิ้นลม
โอ้โหเท่าที่ฟังดูเอาจริงคุณผู้ชมบางท่านเนี่ย
เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าใครที่ดูเทปนี้อยู่อาจจะบอกว่า
เฮ้ยเตยเตยไหวป่ะ
คือเตยคิดอะไรมากไปหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่าทั้งหมดที่
คุณเตยมาเล่าเนี่ย มันเกิดความเครียดขึ้นในบ้านเขานะ
มันเป็นความกดดันมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องเผชิญ
โดยที่เราอยู่ข้างนอกเราไม่เข้าใจเขาหรอกครับว่า
เฮ้ยเขาเจอกับอะไรอยู่แล้วมันจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง
หรือรออย่างเดียวคือเวลาอย่างนี้หรอ?
ใช่ค่ะ แล้วซึ่งเอ่อ ครั้งเนี้ยที่หนูตัดสินใจมาเล่าอะ
มันกลับกลายตรงกับวันครบรอบที่หนูเล่าแฝดพี่เรื่องแรกเลย
วันนี้เหรอใช่ค่ะเหรอเพราะว่าวันเกิดหนูวันที่ห้าไงพี่
วันที่หนูเล่าเรื่องพี่ตองเรื่องแรกเลยคือก่อนวันเกิดหนู
ซึ่งที่หนูตัดสินใจเล่าแฝดพี่เรื่องแรกนี่คือ
มอบเรื่องนี้เป็นของขวัญให้พี่สาวหนูเอง
เท่าที่ฟังเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ใช่ผู้ที่รู้เรื่องราวพวกนี้ได้แบบลึกซึ้งนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
ทุกคนมีเวลาของตัวเองหมดเราก็มีสิ่งของต่าง
แม้กระทั่งดวงวิญญาณหรือว่าผีสางที่เราคุยกันอยู่

เวลานี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับบ่วงกรรม
มันขึ้นอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในใจเขา
มันจะคลายลงไปเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อันนี้ถามแบบตรงมาไหม?
อยู่ในห้องนี้ไหมอยู่ตรงไหน?

คือไม่รู้ว่าผมคุยอยู่กับใคร
นี่คือผมก็เอานะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ผมผมเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาเยอะนะครับ

ผมเจอคนที่อยู่นั่งคุยกันอยู่

ผมก็ผ่านมาได้แต่ผมจะบอกว่า
อยากจะสื่ออยากจะบอกด้วยจิตใจอันที่บริสุทธิ์นะครับว่า
เฮ้ยบางสิ่งบางอย่างเราควรที่จะปล่อยวาง

ทั้งตัวของครอบครัวของเราเอง
เราต้องยอมรับก่อนว่ามันเริ่มต้นจากครอบครัวเรา
ที่ยอมรับให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิต

มันก็ต้องหาทางลงที่ดีที่สุดถูกไหม

ตัวของตองเอง
ถ้าถ้าเขาเคยฟังรายการ ผม

เราก็ต้องเข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อน
รับมันก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนั้น
มันไม่ได้เป็นความตั้งใจของคุณแม่
ไม่มีใครอยากสูญเสียลูกตัวเองนะ

เพราะฉะนั้นยิ่งเราไปสร้างความกดดัน
ไปสร้างบ่วงกรรมมากเท่าไหร่
เมื่อไหร่แล้วเราจะหลุดพ้นจากตรงนั้นไปได้

ขอบคุณค่ะ

ทุกเรื่องที่เราได้คุยกันในรายการ

ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณให้มากๆนะครับ

เราก็ต้องไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล

ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ธีมประจำเดือนเมษายนนี้

นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต
นี่คือหนึ่งในนั้นฮะ
นี่แค่คนแรกเท่านั้นเองนะครับ

ท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

อยากจะมาถ่ายทอดในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จะบอกว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ

เป็นการพูดคุยกันนอกรายการ

มันเริ่มน้ำตาเริ่มคอเบ้าแล้วมา

อยู่กับเตยเนี่ยแหละค่ะน้ำตาไหลเลย

คือบางคนอาจจะมองว่าถ้าไม่ได้ฟังมาตั้งแต่แรก

ที่เครียดกันที่บ้านส่วนมากคือตอนนี้

ตัวเราเองก็จะเริ่มบ้าเนี่ยโดยที่แบบว่า

ฟังแล้วเครียดแทนอะต้อง
ทุกคนต้องเผชิญอะไรก็ไม่รู้อะ

ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนผีโรคจิตอะพี่

เอาง่ายเหมือนอยากมีมีเพื่อนเป็นเป็นคนอะแต่

แต่เขาก็ยังมีสีท่าทางที่

แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

ผ่านมาหมดแล้ววันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ลองดูวะ
แต่เขาไม่อารวาสกลางอย่างนี้เคยไหม
คุยอยู่แล้วแบบโพร่งขึ้นมาอารวาสเลยอะ

เขาไม่สนอะไรเลยไม่สนเลย

ตัวของเตยไม่ได้เป็นคนสองบุคลิกเองใช่ไหม?

ความรู้สึกนะเหมือนดำน้ำอยู่ข้างล่าง
แต่เราเนี่ยอยากจะถีบตัวเองขึ้นทั้งที่หายใจไม่ออกแล้ว

มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นที่บอกไม่ถูก
จนหนูแฟนหนูเคยเห็นที่ว่าหนูเอามือตัวเองอะ

ตบจนตาตัวเองเขียวอะเพื่อให้เขา
ออกมา ให้เรารู้รู้ตัวเองอะแล้วบอกแฟนเลยว่า คือ เขาบอกมันเป็นกรรมอะลูก พ่อทำอะไรไม่ได้แล้ว เออนี่ไงเห็นไหม มันเป็นกรรม พอบอกว่าเป็นกรรมอะทุกอย่าง
มันจบเลยไง ก็ถึงบอกไงว่าถ้าเขายังยังจะอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
เขายังสร้างกรรมต่อมันก็จะเป็นผลไม่ดี
กับตัวเขาเองไง ตอนแรกเหมือนจะดีที่ฟังมาทั้งหมดตั้งแต่แรก

เฮ้ยเรื่องมันไปในทิศทางที่ดี
ครอบครัวนี้ก็ให้พี่ตองมาอยู่ด้วย
ตองก็มาเป็นเหมือนลูกคนนึง

อย่างใครขมงขโมย

แต่กลายเป็นมาว่าอ้าวเล่นคนกันเองซะแล้วอะ

ได้แค่แสดงความคิดเห็น

เพราะเราเป็นคนที่มีเซนต์และเห็นแบบนี้
ซึ่งเขาเองเป็นเอาพูดง่ายเลย
เขาเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยอะไรกับศาสนา

จนพอเริ่มเข้ามาอยู่กับครอบครัวเราอย่างเงี้ยเป็นวัน

กำลังจะกลับมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ

เพราะพี่ตองเนี่ยเขาจะรักพ่อมาก

เพราะย่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะกดตองได้ค่ะ

เธอกลัวไหมถ้าเรา

เพราะเขาไม่เคยเห็นหรือสัมผัสอะไรอย่างนี้แล้ว

คือแบบว่าสถานการณ์บังคับให้เราแบบให้เราต้องเชื่ออะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ดูพ่อพ่อเขาก็คุยกับเขาต่ออย่างเงี้ยเขาอธิบายแบบประมาณว่า อย่าอย่ามาผ่านน้องกายทิพย์กายอะไร

เนี่ยครับผมก็ได้แต่นั่งฟังนั่งฟังสักประมาณห้าทีสิบนาทีเนี้ยเตยมันก็ตีตัวเองผมก็ตกใจ เฮ้ยตีทำไมวะเออเราก็ตกใจมันตีทำไมอะแล้วสักพักหนึ่งเตยมันก็แบบกลับมาอย่างเงี้ยก็บอกเออเป็นเป็นเป็นรายกัน อะไรเงี้ย ใช่ เป็นใครก็ตกใจอะ เหมือนตีตัวเองเรียกสติ แสดงว่าพยายามข่มเรียกสติตัวเองกลับ
มา แล้วเมื่อกี้ที่คุยกันที่ร้องไห้อะใคร ร้องทำไมอะ ใช่ค่ะ พี่ตอง เขา

สึกหนูว่าทำไมถึงร้องไห้เสียใจก็เคยถามเขานะเสียใจอะไร

ต้องร้องไห้ต้องร้องไห้เหมือนคนใจจะขาด
เขาบอกว่าทำยังไงให้มีเหมือนเรา
แบบมีร่างกายมีอะไรแบบนี้ค่ะ

เขาพูดกับหนูอย่างหนึ่งเขาพูดกับหนูเยอะไหมเยอะนะตั้ง

เจ็ดปีเนี่ยเขาพูดหนูตลอดว่าเขาอยากมีตัวตน
ทำไมเขามีแต่คนกลัวเขา
ทำไมถึงมีแต่คนแบบรังเกียจเขาเขาใช้คำนี้

ว่าทำไมจะมีแต่คนที่แบบว่าไม่รักเขาเลย
ไม่มีใครพูดคำว่ารักเขาเลยมีหนูคนเดียว
แล้วหนูจะพูดแค่แบบ เออเตยยอมแล้วเตยรักตองนะ

ก็คือจะบอกแค่ใกล้จะวันเกิด
เหมือนอวยพรให้กันแค่นั้นเอง อันนี้คือ
หมายถึงว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่แต่เขาก็ ไม่แสดงออกไม่อะไร ไม่

เพราะหนูพูดตลอดว่าถ้าแสดงออกมากหรืออะไรมาก
เอาเอานี่ไปเลยอันนี้ไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่อยู่ก็เหมือนคนบ้า
ไม่อยู่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่นั้นเอง

นอกจากตรงนี้มันมีทางออกอื่นอีกไหมอะ

ตอบที่หนูมองอยู่ตอนนี้คือ

เข้าใจได้ว่าไม่อยากกลับไปอยู่วัดไม่ต้องการบำเพ็ญแต่
จะมาใช้วิธีการในการเอาชีวิตน้องสาวตัวเองมันไม่ได้ไง
หรือว่าจะไปรังแก่แม่

ใช่ค่ะ เจ็บปวด ไหม เออ

ในขณะที่ ในขณะที่เราเราสนทนากันอยู่อย่างเงี้ยเจรจาอย่างเงี้ยเขาไปรังแกแม่ทำไม

บางคำที่เขาตอบมาหนูก็เอามาตอบ
ลองดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
สู้ต่อไป อืม ต้อง

ถ้าเขาทำให้ก็ต้องรับรับไว้เยอะ
ไม่รู้จะพูดยังไงไงแต่เออพูดได้เท่าที่จะพูดได้เดี๋ยวโกรธ